ว่าสถานการณ์ที่อำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคิริขัน
ตามที่หลายคนได้คาดการณ์เอาไว้นะครับ
แต่ว่าวันนี้ทีมข่าวก็ได้ลงพื้นที่สำรวจ
พบว่าหลายหน่วยงานของภาครัฐ
ก็ได้มีการเตรียมความพร้อมรับมืออย่างเต็มที่เช่นกัน
เราจะไปติดตามรายละเอียดจากรายงานของคุณอนุสักภูมิเทศครับ
หลังจากที่ต้องเผชิญน้ำท่วมรุนแรงที่สุดในรอบ หกสิบ ปี

ทำให้โรงพยาบาลบางสะพานที่จังหวัดประจวบคีริขันธ์
ได้ทำการปิดจุดอ่อนที่จะทำให้เกิดน้ำท่วมทันที
เพื่อที่จะได้ไม่เกิดความเสียหายหลายสิบล้านบาท
เหมือนที่เคยเกิดขึ้นในเดือนมกราคมที่ผ่านมา
นอกจากนั้นยังได้ทำการโยกย้ายระบบสาธารณูปโภคพื้นฐาน

หากจำเป็นต้องเผชิญกับสถานการณ์น้ำท่วม
นอกจากนั้นยังได้จัดทำแผนอพยพคนไข้ในสามระดับ
ทั้งกรณีที่มีสัญญาณของปริมาณฝนที่ตกมาอย่างหนัก
และแม้แผนการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าในครั้งนี้

แต่ทางโรงพยาบาลบางสะพานก็ยังมีความกังวลและวิตกว่า
หากในพื้นที่มีสถานการณ์น้ำหลากเป็นจำนวนมาก
โรงพยาบาลบางสะพานก็อาจจะถูกน้ำท่วมจมหายไปอีกครั้ง
ก็มีความกังวลใจอยู่บ้างว่า
เราอาจจะโดนน้ำที่มาค่อนข้างมาก

ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็กังวลว่า
ระดับน้ำครั้งนี้อาจจะสูงครั้งที่แล้วก็เป็นไปได้

เนื่องจากว่าในปีใน
ปีที่ผ่านมาเนี่ยปริมาณน้ำที่ค่อนข้างมากเนี่ย ในส่วนข้อดีก็คือทำให้ส่วนที่กีดขวางทางน้ำเนี่ยมันถูกพัดไปหมดเลย มันน้ำจะโฟลว์ได้ดีมากแต่ข้อเสียก็คือว่า ก็เป็นข้อเสียที่น้ำจะโฟลว์จากเขามาได้เร็วเหมือนกัน ขณะเดียวกันที่โรงเรียนอนุบาลบางสะพาน

วันนี้ก็ได้มีการติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิด
โดยเฉพาะระดับน้ำจากคลองบางสะพานที่ติดอยู่กับโรงเรียน
แม้จะยังต่ำกว่าคันกั้นน้ำแต่ก็ยังไม่สามารถไว้วางใจได้
ซึ่งทางผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีริขันธ์
ก็ได้กำชับให้ครูทุกคนในโรงเรียนต้องจัดเวรยาม
ติดตามสถานการณ์น้ำตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
นับตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สิบ พฤศจิกายนนี้
และวันนี้ทางด้านคณะครูก็ได้เกณฑ์เด็กนักเรียนนับร้อยคน
ขนย้ายหนังสือและสิ่งของที่มีค่า

เพราะถ้ามีน้ำเอ่อล้นมูลค่าความเสียหาย
จะต้องลดลงกว่าเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา
ประชุมแล้วก็ได้มีการให้คุณครูคณะคณะครูทุกคนเลยทางการ ได้เตรียมพร้อมเตรียมพร้อมตลอดเวลาในช่วงสถานการณ์ช่วงอาทิตย์นี้ค่ะการตอนนี้เรามีการยกของที่จำเป็นต่างๆขึ้นที่สูงหมดแล้วมีการ ให้แจ้งแจ้งเตือนนักเรียนเป็นระยะแล้วก็ติดติดตามข่าว ข่าวสารจากทางราชการตลอดเวลาค่ะ ซึ่งสัญญาณที่จะแสดงถึงน้ำ

นั่นก็คือต้องมีฝนตกหนักต่อเนื่องกันหลายวันซะก่อน

แต่ตอนนี้แม้จะยังไม่มีฝนตกลงมา

ยังคงต้องเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิด

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน